สวัสดีครับ มาได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวมาเลยมาเลยมาเลยมาแล้วฝนทำท่าจะมาอีกแล้ว
ในพื้นที่กรุงเทพของเราเนี่ยนะฮะ
สตูดิโอของเราอยู่แถววิภาวดีผมเห็นแล้วแอบคึ
คื้มมาแล้วนะคุณชิสาคุณจูด้ง อืม ใช่ครับ เหมือนฝน
จะตกอะไรคะ คุณจูด้งเขาหล่อนะวันนี้หันไปปุ๊บ
อุ๊ยทำไมดูสะดุดตาพิเศษ ทรงผมแหละ
ดูวัยรุ่นขึ้น โอ้โหคุณมาเป็นพายุเลยนะหัวแหลมมาเลย
อย่าบอกนะคุณนั่งวินมอเตอร์ไซค์มา
วันนี้เปลี่ยนครับช่างแต่งหน้ามาทำผมและช่างทำผม ผมเลย
เจอกับพวกเราแบบนี้ความสุขสนานก็รออยู่และแน่นอนข่าวสารก็มีให้ได้ติดตามเยอะแยะมากมาย
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เตือนภัยผู้หญิงแท็กซี่หื่นลวนลามสาวในรถพี่ชายฉุนชกคิ้วแตก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ชาวบ้านระทึกมีช้างป่าบุกบ้านยามค่ำคืนแถมโค่นต้นมะละกอบ้านบิดพัง
ลูกค้าแสบกินซุกี้แล้วชักดาบยังไม่พอนะไปขโมยแท็บเล็ตเจ้าของร้านด้วย
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เราเริ่มต้นพูดถึงเรื่องของฝนหลายคนเครียดเลย
อย่างในกรุงเทพถ้าฝนตกตอนเย็นกลับบ้านยากรถติดอีกแล้วในต่างจังหวัด
ฝนตกเขาบอกว่ามันเปียกแฉะเครียดมากจูด้งมีอะไรให้ช่วยให้ขายเครียดไหม
ไปดูเรื่องนี้หน่อยเรื่องของแมวของสัตว์ครับเวลาเขาจะนอนตรงไหนเนี่ยมันก็ไม่ผิด
แมวตัวนี้ไปนอนตรงนี้แม่จะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูในช่วง

โอ้โห มันนอนอย่างนี้ได้เหรอ เออ

เออจริงวัยรุ่นเขาจะพูดว่าเกินปุ๋ยมุ้ย

เกินปุ๋ยแมวมุ้ย

ใช่คือเขาไม่แน่ใจนะว่าเป็นแมวของเจ้าของร้าน

ไม่มีใครไปนอนตรงไปนั่งกินตรงนั้นเลย

เรียกได้ว่าหึงลั่นล้านเลย

แมวไม่อาบน้ำไงไปพึ่งแบบนี้
แต่ว่าก็น่ารักดีใคร

เขาใช้ชื่อว่าแมวริมคลอง

ริมคลองน่าจะมีอีกเยอะนะ
หลายตัวแต่ละตัวอาจจะมีท่านอนแปลก
อาจจะมีถิ่นประจำของแต่ละตัว

หนูเหรอฮะ หนูตัวใหญ่ไหมฮะ หนูเกาะไม่มั่นใจ

ไปดูแมวขโมยหน่อยจะขโมยยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
เนียนไหมฮะคุณชนะ อุ๊ย จริง มาแล้วมือมาแล้ว
ยังไง เออ มันแมวขโมยจริงนะ ไปทั้งจานแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม
คือตอนแรกเนี่ยเหมือนจะเอาชิ้นเดียวหรือเปล่าแต่ว่าแบบด้วยความที่ว่าน้องเนี่ยมีกรงเล็บเนาะ
ก็เลยตวัดมามาทั้งจานเลยนะฮะคือแมวตัวนี้ชื่อว่าน้องผิงนั่นเอง
ขนมผิงนี่ ชื่อก็น่ากินแถมขี้เล่นแล้วก็ซุกซนด้วยนะฮะ คลิปนี้ก็คือเจ้าของเนี่ยเขาถ่ายไว้อืม ครับ
ก็คือน้องแมวเนี่ยแม้ทำท่าจะขโมยพอดีก็เลยถ่ายไว้สักหน่อยแล้วกันนะครับ
แบบนี้แสบมากเลยแล้วก็สนมากด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาจาก ติ๊กต็อก นะครับ
ถ้าใครอยากติดตามความน่ารักของน้องนะฮะตามได้ที่กนกนะฮะหนึ่งแปดหกสี่ด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าคลิปนี้ในติ๊กต๊อกคอมเมนต์เยอะไปดูหน่อยนี่บอกอำพลางตัว
บางคนไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรน้อง เฮ้ยแต่ถ้าเป็นผม พูดได้คำเดียว
ผมจะคอมเมนต์ลงไปอีกสักนิดหนึ่ง มัน ขโมยไก่ทอดใช่ไหม อ่า ว่า อ่า อ่า
น้ำจิ้มล่ะส่งให้มันด้วยสิ มันจะเกินแมวไปแล้ว เออ เกินปุยแมว

ติ๊กต๊อกอะไรนะกนกหนึ่งแปดหกสี่เนาะ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียว ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ ใช่เลย
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับว่ากันถึงเรื่องของข่าวร้ายอืม
รับเดือนสิงหาคม เมื่อวานเพิ่งจำได้ว่าเล่าเรื่องน้ำมัน
เตรียมแล้วครับเตรียมขึ้นราคาอีกฟองละ
มันจะสักเท่าไหร่ อ้าวแต่ถ้าคิดเป็นแผงแล้วก็ ก็ดูไม่เยอะไง ค่ะ
แผงละสามบาทนะคุณผู้ชม เอางี้ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้
เครือข่ายสากรผู้เลี้ยงไก่ไข่ประกอบไปด้วยสากรผู้เลี้ยงไก่ไข่
แปดริ้วจำกัดสากรผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูนจำกัด
สากรผู้เลี้ยงไก่ไข่ชนบุรีจำกัดและสากรผู้เลี้ยงไก่ไข่ลุ่มแม่น้ำน้อยจำกัด
โอ้เยอะ ครับเขาประกาศเลยนะครับ หลายสหกรณ์รวมกัน
ขอแจ้งราคาแนะนำไข่ไก่คละหน้าฟาร์มเกษตรกรอยู่ที่ฟองละสามบาทห้าสิบสตางค์
คือมันขึ้นไงปรับขึ้นราคาฟองละสิบสตางค์
อย่างที่ผมบอกแผงหนึ่งก็ตกสามบาทมีผลนะก็คือวันที่สามสิงหาคมนี้เป็นต้นไปก็คือวันนี้นี่แหละครับ
ครับ ค่ะสำหรับการปรับราคาครั้งนี้นะถือว่าเป็นการปรับขึ้นครั้งที่สามแล้ว อืม
นับจากที่ปรับครั้งแรกฟองละยี่สิบสตางค์เมื่อวันที่หกกรกฎาคมนะคะ
เป็นราคาฟองละสามบาทยี่สิบสตางค์
พอครั้งที่สอง สิบเก้ากรกฎาคมปรับอีกยี่สิบสตางค์ ครับ
ทำให้ไข่ไก่ราคาอยู่ที่ฟองละสามบาทสี่สิบสตางค์รวมครั้งนี้ล่าสุดเนี่ยนะ

รวมๆแล้วการปรับขึ้นราคาไข่ตั้งแต่กรกฎาคมมาเนี่ย

เยอะนะ ถ้าพูดง่ายนะมันเหมือนกับว่ารวมแล้วเนี่ย
ฟองปรับขึ้นหนึ่งบาทคือเกือบจะถึงบาทหรือเปล่า
เออซึ่งประเด็นนี้นะคะทางร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า
ราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์ม สามบาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองเนี่ย
ถือว่าเป็นราคาที่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงแล้วก็เป็นการขึ้นราคาตามกลไกตลาดไง
ถูกต้องไหมน้ำมันขึ้นแก๊สขึ้นค่าอาหารเขาก็ขึ้นตาม
มันก็ปรับกันไปตามปริมาณตามกลไกตลาดแบบนี้นะคะ
และอีกอย่างหนึ่งคือปริมาณไข่ในระบบเนี่ยน้อยลงด้วย
แม่ไก่ไม่ฟักเหรอจ๊ะยังไง ยังไงคะ มันเป็นไปได้ไหม อันนี้ลองคิดเล่นๆนะ
ไปบอกให้ไก่อย่าเพิ่งออกไข่เดี๋ยวราคามันจะปรับขึ้น
คุณจะให้ไก่อั้นไว้เหรอคะ มันอั้นได้ไหม อั้นไข่ได้ไหม
ไม่ได้นะแล้วก็ออกมาตามระบบนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
แต่อย่างนี้นอกจากไข่ไก่แล้วนะเขาบอกว่าน้ำตาลเนี่ยก็ปรับราคาเช่นกัน
ปรับขึ้นกิโลกรัมละ๑บาทตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
ทำให้ร้านค้าต่างต้องแบกรับภาระต้นทุนมากขึ้น
ร้านที่ว่าคือร้านอะไรร้านอาหารที่เขาต้องใช้ทั้งน้ำตาลแล้วก็ไข่ไก่
เป็นวัตถุดิบหลักลองนึกออกไหมอะไรน้ำตาลไข่ไก่
ขนมไง ขนมไทยนี่แหละหรือเป็นพวกขนมคงขนมเค้กเขาก็ต้องใช้เหมือนกันขนมไทย
แล้วไอ้ส่วนผสมหลักเหล่านี้ก็คือ
น้ำตาลและไข่ไก่มันปรับขึ้นร้านอื่นเขาว่าอย่างไรกันบ้าง มีไหม
ขอนแก่นครับคุณผู้ชมฮะร้านขนมร้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ในตลาดโต้รุ่งร่วมจิต
เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับว่าราคาน้ำตาลปรับขึ้นหนึ่งบาทต่อกิโลกรัม
ส่งผลกระทบโดยตรงเลยแต่ทางร้านนะครับ
ยังแบกต้นทุนไหวตอนนี้ยังไม่ได้ปรับราคาขึ้น
หรือว่าลดปริมาณขนมลงนะครับ
ยังขายเหมือนเดิมแต่เจ้าของร้านก็บอกแบบนี้แต่ถ้าราคาวัตถุดิบมันยังขึ้นอีก
ปรับอีกแบบไม่ลดเลยสุดท้ายเขาก็คงต้องปรับขึ้นเหมือนกัน
ก็เป็นไปตามกลไกตลาดอีกเหมือนเดิมดังนั้นผู้บริโภคของเราฟังแบบนี้ก็เตรียมใจไว้นิดนึง ครับ
พูดถึงราคาน้ำตาลทรายขาวที่ปรับเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละหนึ่งบาทนะคะก็มีผลมาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมแล้วล่ะ
ราคาปรับขึ้นจากเดิม ยี่สิบสอง บาทเป็น ยี่สิบสาม บาทนะคะนี่คือราคาส่งนะ
ถ้าหากว่าแม่ค้าร้านชำซื้อมาขายต่อราคาอาจจะเพิ่มขึ้น
ถ้าคุณไปซื้อตามร้านโชว์หวยอาจจะยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมก็ว่ากันไป
โดยบริษัทผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ก็พูดถึงเหตุผลในการขอปรับขึ้นราคา
หลักก็เนื่องจากต้นทุนการดำเนินการที่เพิ่มขึ้น
ต้นทุนอะไรล่ะน้ำมันไงราคาพลังงานไงค่าขนส่งต่าง
มันก็เลยกระทบมาถึงปลายทางปลายน้ำแบบนี้
แต่ถ้าลองคิดอีกมุมหนึ่งแล้วก็รณรงค์กันมาเยอะนะ
เรื่องของการลดน้ำตาลลดในการบริโภคน้ำตาล
คุณใช้โอกาสนี้เลยนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองลดความหวาน
ลองทานอะไรที่มันหวานน้อยดูในเมื่อน้ำตาลมันขึ้น
โอ้มันก็ได้นะคุณแต่ว่าคุณลดได้ยังเบาหวานที่คุณเป็น
ผมก็ทำยากนะอะไรที่มันหวานน้อยผมก็ทานลำบากนะ
ดื่มทุกเช้าเลยไม่ใช่น้ำอะไรนะน้ำหวานอะ

นอกจากน้ำหวานมีน้ำอะไรอีกนะหวาน มีมากมายหลายน้ำ
อยากให้เครียดเพราะยังไงพวกเราต้องเจอกับสภาวะพวกนี้อยู่แล้ว
ยังไงก็ลองปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันไปดูแล้วกันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะอยากจะเตือนภัยสำหรับผู้โดยสารรถสาธารณะ
กันตรงนี้นะคะว่าคนขับรถโดยสารสาธารณะดีมีหลายคนนะ
แต่ถ้าหากว่าคุณแจ็คพอร์ตไปเจอแบบนี้ดิฉันว่าเป็นเรื่องค่ะ
มึงทำอะไรพูดมาเลย มึงหอมใช่ป่ะ หอมใช่ไหม

แต่เราก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่สนับสนุนเรื่องของความรุนแรงนะ
ก่อนที่จะเล่าเรื่องคลิปที่เกิดขึ้นพูดถึงเหตุการณ์ก่อนแล้วกันนะคะ
คือพี่แท็กซี่คันนี้รับผู้โดยสารมาเป็นกลุ่ม
มีผู้ชายผู้หญิงเป็นพี่น้องกัน
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยค่ะผู้โดยสารอยากจะขอแวะร้านสะดวกซื้อ

เหลือน้องสาวไว้คนเดียวแล้วสุดท้ายแท็กซี่เนี่ย
เขาก็เลยลวนลามน้องสาว
ปรากฏว่าน้องสาวเนี่ยตกใจเลยวิ่งมาฟ้องพี่ชายเนี่ยค่ะ
ก็เลยเป็นภาพตามคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นแล้วพวกเขาก็พยายามที่จะ
เหมือนกับทำร้ายร่างกายด้วยความโมโหนั่นแหละนะคะ
ส่วนที่เราเบลอหน้าพี่แท็กซี่ไว้เนี่ยเพราะว่าอะไรคะ
คิ้วแตกนะคะ เลือดออกที่หางคิ้ว โอ้
คือคาดว่าน่าจะถูกชกต่อยมาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกัน
เหมือนกับฝั่งผู้เสียหายเขาโกรธอยู่ไงคุณชนะ
แต่เหมือนว่าแท็กซี่เองเขาก็ปฏิเสธ
เขาบอกว่าอ้างว่าเนี่ยเอาเอายาดมให้ดมเท่านั้นเอง

อ่าเขาก็พูดกันไปแต่ละฝักแต่ละฝ่ายนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยค่ะพี่เขาก็
ปล่อยให้แท็กซี่คนนี้ขับรถออกไปจาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่พัทยาชนบุรี ครับ

ก็ระบุว่าโชเฟอร์แท็กซี่คันนี้เนี่ย

เอามาโชว์ผู้โดยสารไม่รู้ว่าเอามาโชว์ทำไมเหมือนกัน
สอบถามไปยังเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเขาเรียกแท็กซี่มาผ่านแอปแอปหนึ่ง
ซึ่งตลอดทางอย่างพี่พี่ชิสาบอกโอ้โหอัธยาศัยดี
เขาก็เลยบอกพี่แวะร้านสะดวกซื้อให้หน่อยก็เลยแวะ
แต่ว่าฉวยโอกาสนะสิฮะระหว่างที่พี่เนี่ยลงไป
น้องสาวอยู่บนรถโดนฉวยโอกาสหอมแก้มครับโอ้โห
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เข้าไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะครับ
แล้วก็นำคลิปมาโพสต์เตือนเพราะว่าอยากจะเตือนผู้หญิงที่ใช้บริการแท็กซี่
ให้ดูดีให้ระมัดระวังด้วยนะฮะ

เรื่องแบบนี้ชาวเน็ตเนี่ยขึ้นเหมือนกันเดือดเหมือนกัน
เนี่ยเขาบอกว่าถ้าลวนลามจริงแค่นี้ยังน้อยไป
ไม่ปล่อยให้ขับรถออกไปแบบนี้หรอก
หมายถึงเนี่ยทำร้ายร่างกายแบบนี้น้อยเกินไปอันนี้ก็เป็นชาวเน็ตเขาว่าอย่างนั้นเนาะ
แต่บางคนเขาก็มองอีกแบบนะอันนี้ผมอ่านตามคอมเมนต์นะ
คอมเมนต์เขาบอกว่าก็ไม่ควรใช้ความรุนแรง แต่อย่างนี้ไม่ควรรีบปล่อยไป อืม
ควรให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขามาจัดการ
หรือว่าควรที่จะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างขนส่งหรือเปล่า
ถอนใบอนุญาตขับรถสาธารณะไปเลยเพราะถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้เดี๋ยวไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกหรือเปล่านะคะ
แต่อันนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปตามตามภาษาชาวเน็ตนะแต่ส่วนของคนขับแท็กซี่เองเขาก็บอกเขาจะไปแจ้งความเหมือนกัน
แล้วเขาก็ถูกทำร้ายไงอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าข้อเท็จจริงที่มาที่ไปเป็นยังไงก็คงจะต้องตามกันต่อแล้วก็ดูตามหลักฐานนะคะ
คุณผู้ชมไปเรื่องของช้างกันบ้างช้างป่าอีกแล้วครับตกกลางคืนเข้ามาหาของกินนะฮะ
ไปเจอคนพอดีแม่จะพุ่งเข้าชนงานนี้หวิดบ้านพังครับ

แล้วไปเจอกับคนเขาใช่ไหมช้างมันมาดิ้นล้มต้นมะละกอ ทั้งต้น
แล้วจะตำส้มตำยังไงเรา คุณห่วงตัวเองก่อนไหมตอนเนี้ย
เออนี่เลยครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ย
เจ้าของบ้านครับเขาถ่ายคลิปไว้นะดูจากมุมภาพเนี่ย
น่าจะอยู่บริเวณสักหน้าต่างหลังบ้านพักกันนะฮะ
ซึ่งใกล้ช้างมากเลยนะฮะระหว่างที่ถ่ายคลิปครับ
น้องหมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยเอ้าเห่าไม่หยุดเลย
จนช้างเนี่ยเขาได้ยินไงแล้วก็เดินตรงมาพุ่งเข้าใส่ตัวบ้านครับ
อะคลิปนี้นะฮะเราลองไปถามเจ้าหน้าที่
ผู้ที่เขามีความชำนาญเอาง่ายเจ้าหน้าที่ป่าไม้นั่นแหละ
เขาก็ฝากเตือนนะว่าเคสนี้ถือว่าเป็นเคสที่อันตรายมากอย่าเข้าไปใกล้ช้างขนาดนั้น
แต่เอาชีวิตของคุณไว้ก่อนดีกว่า
ห่างไว้ฮะเพราะเราไม่รู้จริง

ถ้าเป็นคนที่ไม่มีความชำนาญผีผลามเข้าไปไล่หรือเข้าไปใกล้

วิ่งไล่เรานี่หนีไม่ทันโดนเหยียบนะคะ
บางคนบอกอุ้ยก็ถ้าวิ่งหนีมันก็น่าจะทานช้างมันตัวเบลอเทอร์มันไม่ได้ตัวเล็ก
เออตัวมันใหญ่เท้ามันก็ใหญ่ค่ะ
มันวิ่งเร็วอยู่เหมือนกันนะถ้ามันเข้าใกล้มันมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะ

เออเอาเพราะฉะนั้นเอามาฝากเตือนกันเนาะแล้วก็บอกไปดังเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในบริเวณตรงนั้นด้วยนะครับ
ก็ต้องมาดูแลด้วยนะเรื่องช้างกับคนผมเข้าใจแหละมันมีสองมุมนั่นแหละ
เรื่องของการเตือนภัยกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะลูกค้าแสบทำทีเป็นลูกค้าจะไปกินซุกี้ในร้านครับคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายไม่จ่ายตังค์แถมขโมยทรัพย์สินภายในร้านด้วยครับ
โอ้โห ภาพมันชัดเจนมากเลยนะ เนี่ยฮะฉวยโอกาสนี่ เฮ้ย อืม
เอาแท็บเล็ตของเจ้าของร้านใส่กระเป๋า จังหวะนั้นรีบออกไปหน้าร้าน อา
แล้วรีบไปเรียกแท็กซี่ แล้วไปเลยครับ นี่ หายไปเลยค่ะ
ตังค์ก็ไม่จ่ายค่าอาหารแถมขโมยของเขาอีกต่างหาก

เรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้าของร้านเขานำเรื่องนี้มาแจ้งกับเราครับ

ลูกค้าคนนี้มาช่วงบ่าย
ช่วงประมาณสักบ่ายสามครึ่ง นี่กำลังเดินมานะผู้หญิงชุดดำเนี่ยนะคะ
ร้านนี้เขาไม่ได้ขายแบบบุฟเฟ่นะขายแบบอลาคาร์ททีละถ้วยทีละถ้วยทีละชาม
แต่เขานั่งตั้งแต่บ่ายสามครึ่งยาวไปจนถึงทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวนะบ่ายสามเหรอ บ่ายสี่ห้าหกทุ่มหนึ่งสี่ชั่วโมง ใช่
แล้วเนี่ยที่เดินมาตรงนี้มาทำทีบอกกับเจ้าของร้านว่าขอชาร์จมือถือหน่อย
คือไม่ได้อยู่นิ่งทานไปเดินไปคุยนู่นนี่นั่น
แล้วอาศัยจังหวะครับคุณผู้ชมเนี่ยมาเดินอยู่ตรงเคาน์เตอร์เนี่ย
เอามือถือมาชาร์จ บอกจะขอชาร์จมือถือหน่อย นี่นี่ เอออา
ในมือก็ถือแก้วจวดด้วยนะ เฮ้ย เก๊กฮวยหรือเปล่าเนี่ย
แล้วในช่วงนั้นแหละครับช่วงสักประมาณหกโมงครึ่งถึงทุ่มกว่า
นี่ไงเวลาบนจอใช่ไหม ค่ะ อืม ครับ คนเข้ามาในร้านเยอะ
เจ้าของร้านเขาวุ่นดิพนักงานในร้านก็ต้องคอยเสิร์ฟลูกค้าถูกไหม
ค่ะนั่นแหละครับผู้หญิงคนนี้อาศัยจังหวะที่เผลอ นี่
คว้าแท็บเล็ตไปแล้วแล้วก็รีบออกไปเลย
เงินก็ไม่จ่ายแท็บเล็ตก็เอาไปด้วย ถูกต้องฮะโอ้โหแล้วยังไงรู้ไหม
จ้าของร้านเขาเพิ่งมารู้ตัว ตอนที่ มีลูกค้ากำลังจะไปจ่ายเงิน ตอนไหนฮะ
ซึ่งก็คือผมเอง ผมอยู่ในเหตุการณ์นี้ จริง คุณชนะพูดเป็นเล่น
แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นผมไปจ่ายเงินเขาด้วยการสแกน
สแกน คิว อาร์โค้ดแล้วผมก็บอกเจ้าของร้านว่าอ้าวเงินเข้าแล้วใช่ไหมครับ
ลองเช็คดูนะว่าเงินมันเข้าแล้ว แล้วเขาก็กำลังจะเช็คดูด้วยการเปิดแท็บเล็ต ค่ะ
อ่า เจ้าของร้านจะเปิดแท็บเล็ตหาแท็บเล็ตไม่เจอ ถึงได้รู้ว่าอ้าว เอาละสิทีนี้
โดนขโมย แล้วไปไล่กล้องวงจรปิดดูก็ถึงได้รู้ว่าเอาผู้หญิงคนนี้กินแล้วไม่จ่าย อู้
ชักดาบเออเนี่ยช่วงที่เดินเข้ามาตอนบ่ายค่ะเนี่ยภาพเนี้ย
มาแบบปกติเลยครับ แต่เอางี้เจ้าของร้านเขาเห็นแล้วแหละว่าท่าทางผู้หญิงคนนี้ไม่ไม่ เออ
ปกติเขาก็พยายามดูพยายามจะลองดูนะว่าจะทำอะไรสุดท้ายขโมยของแล้วไม่จ่ายเงินแล้วตอนเนี้ย
ไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความกับทางตำรวจเอาไว้แล้วที่สนสุทธิศาล ใช่ค่ะ
คำถามเกิดขึ้นแล้วเอาไงดีเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็พยายามตามตัวอยู่นะครับอืม
แล้ว ที่ไม่จ่ายเท่าไหร่นี่นี่เป็นบินมา หนึ่งพันห้าสิบสี่บาทกินคนเดียวกินเป็นพัน เท่าไหร่คะ
โอ้โหเอาบอกตรงผมไปกินสองคนยังไม่ถึงพันเลยคุณก็ชวนพวกเราสองคนไปด้วยสิ
คุณไปกินกับใครสองคนนะถามก่อนเนี่ย บอกเลยเนี่ย กลับมา กลับมาที่เรื่องนี้ก่อน
แม่ เรื่อง นี้ มาฝากเตือนไว้แล้ว เหตุการณ์มันเพิ่งเกิดเมื่อคืนนี้เอง อยาก รู้เลย เนี่ยคุณสดๆร้อน
ถูกต้อง ใช่ เจอกับตัวคุณเองเลยด้วย เฮ้ยคุณจูด้งนี่มันคือซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ย เออ
คือคนที่ทำให้พี่เขารู้ตัวว่าเขาถูกขโมย วีรบุรุษซุกี้ หน้าที่ต่อไปของคุณต้องตามให้ได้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
อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะอ่าเตือนภัยกันต่อกับเรื่องราวของอุบัติเหตุนะคะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางแยกระหว่างรถเก๋งกับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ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
ค่ะ ครับผมไปเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องนี้กันบ้างครับ
รถเก๋งครับจะเลี้ยวเข้าซอยแต่รถจักรยานยนต์
หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นะฮะวิ่งมาทางตรงชนเขาอย่างจังเลยครับ
โอ้ โ ห นี่ฮะ มายังไงเนี่ยฮะเนี่ยโอ้โหเป็นแบบนี้ โอ้ ย มาไงเนี่ย เนี่ย
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดครับเขาจับภาพอุบัติเหตุนะครับ
คือรถเก่งคันนี้ฮะเลี้ยวมาแบบกระทันหันแบบนี้ฮะ
แล้วก็เสี่ยงรถคันอื่นมากด้วยนะครับเลี้ยวมาแบบนี้
ในขณะนั้นครับรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาอีกเลนหนึ่งหักหลบไม่ทันครับแน่นอนครับ
เปี้ยงนี่แต่ดีนะไม่แรงมากนะค่อยหักหลบแต่เหตุการณ์นี้เนี่ย
เขาบอกว่ารถเก๋งเนี่ยชะลอเลี้ยวค่อยแล้วมอเตอร์ไซค์ก็ยังพอเบรกทันนะฮะ
หักหลบไปอีกนิดนึงแต่ว่าก็คงจะกันชนก็คงน่าจะน่าจะแตกน่าจะอะไรนะฮะ
ก็ดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บมากแต่ก็ต้องนำมาเตือนนะเนาะเป็นอุทาหรณ์ว่า
เวลาจะเลี้ยวเข้าซอยก็ต้องดูสักนิดนึงนะครับมองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับ
อย่าเลี้ยวกระทันหันแบบนี้นะฮะ ใครฮะ คนที่ตกใจรู้ไหมใคร
มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่รออยู่เนี่ย จะยังไงเนี่ยจะยังไง คุณพี่เมื่อกี้ผู้หญิงใช่ไหม
แล้วทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ อุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาแบบนี้
ระมัดระวังกันด้วยนะคะข้ามไปบินไปที่ชิลีบ้าง
รายการเราอินเตอร์ไปต่างประเทศ อเมริกาใต้
ชิลีถูกต้องแล้วพาไปดูหลุมยุบค่ะหลุมยุบยักษ์ขนาดใหญ่เอ้ย
มันเกิดขึ้นอะไรอย่างไรไปดูค่ะ
โอ้โหคุณชิสาอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าหลุมแล้ว หลุม เรียกว่า โอ้โห
หลุมมันใหญ่ โอ้ โบเลยคุณชนะดูสิ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะคุณ
มันยุบลงไปเหรอ เป็นแบล็คโฮลคือหลุมยุบยังไงเอ่ย
เป็นหลุมยุบปริศนาขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบห้า เมตรนะ คะNo tenemos. ครับ
เมตรกว้างมากนะปรากฏขึ้นบริเวณใกล้กับเหมืองทองแดง
อัลคาปอโรซ่าค่ะ ซึ่งเป็นที่ดิน ของ บริษัท อืม Desprendimiento de material.
ห่างจากกรุงซานเตียโกไปทางตอนเหนือประมาณหกร้อยหกสิบห้ากิโล
ชื่อเมืองอาจจะแปลกแล้วไม่ค่อยคุ้นนะ มันสละโอโอเยอะไปนิดนึง
มันเป็นภาษาเขา ก็บอกพี่กัดนิดนึงเผื่อใครเขาอยู่แถวนั้น
ญาติพี่น้องอยู่แถวนั้นก็จะได้พอนึกภาพออก ครับ
ชาวบ้านเท่านั้นเขาบอกว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
หลุมขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ
โดยมีสถานีอนามัยของชุมชนและบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆกับหลุมด้วย
ห่างจากปากหลุมแค่หกร้อยเมตรอะคุณ ใกล้มากนะ
เดินไม่กี่ก้าวอะวิ่งไม่กี่นาทีก็ถึงแล้วนะ
เออเป็นผมถ้าบ้านผมอยู่แถวนั้นผมกลัวแล้วนะ
เดี๋ยวคนจะถูกธรณีสูบเนี่ย ใช่สิ
ทางสำนักงานธรณีวิทยาและเมืองแห่งชาติเขาก็เลยสั่งปิดพื้นที่เลยค่ะ
ปิดตั้งแต่ทางเข้าไปจนถึงไซส์งานเหมืองซึ่งมันอยู่ใกล้กับหลุมนั่นแหละนะคะ
และตอนนี้ทางผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงานธรณีวิทยาก็เริ่มตรวจสอบแล้วนะคะ
พบว่าหลุมเนี่ยมีความลึกประมาณ
๐เมตร แล้วด้านล่าง มันมีน้ำขังอยู่ข้างใต้ด้วยคุณชนะคุณจูด้งแต่
เวลามันเกิดหลุมอย่างนี้มันมันจะกลมได้ขนาดนี้เลยเหรอ

ใช่ไหม มันจะ ใช่มันจะท ลายลง ไป Tenemos eh,
มันจะทลายแล้วก็ยุบแต่มันไม่น่าจะกลมได้ขนาดนั้น
เหมือนแบบเป็นการขูดตั้งใจเอาไว้อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมเคยดูนักข่าวในต่างประเทศอะ
อันนั้นคือความเชื่อในอีกทฤษฎีหนึ่งนะเรื่องเอ้าไม่รู้เคยดูเคยเห็น

นะให้ดูกันว่าปรากฏการณ์แปลกแบบนี้ทั่วโลกเขาเป็นยังไงนะครับ
ดูเรื่องนี้กันบ้างใครที่เคยนั่งรถกระบะแล้วนั่งตรงท้าย
ท้ายกระบะเนี่ยแนะนำนะเป็นไปได้อย่าไปนั่งเลยมันอันตราย
แต่ถ้าเคยนั่งแล้วรถกระบะมันวิ่งเร็วคุณน่าจะเคยมีประสบการณ์แบบนี้ครับ
ลำบากจริงๆชีวิตนี้ เอา เอาลงเถอะ เอาเอาฉันลงเถอะไม่ไปแล้ว ดูดูดูดู คือโอ้โหปากเปิกยู่มาแล้ว เอาอะไรลง โอ้ย
มันมารวมกันไปหมดหรือมันบานหายไปไหนหมดแล้วคะ เอาจริงๆนะใคร แล้วหันหน้าทางเนี้ย ใครเขาช่างให้เธอหันมาทางนี้ โอ้ โอ้ย
ปกติมันก็ต้องหันหลังให้ตัวตัวรถอะแต่นี่เล่นหันหน้าปะทะเลยอะ
เผชิญหน้ากันกับลมแบบแรงแรงอย่างนี้เลย โอ้โหกลับบ้านไปปากแห้งหมดนะ
ตาเตออะไรไปทางไหนหมดแล้ว แม่ เอาเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงคนนี้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ
เราลากันไว้ด้วยภาพน้องหมาที่คิดว่าเจ้านายไม่ยุติธรรมครับ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่หมดเวลาของเราสามคนต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง